มาดูเรื่องแล้วก็คดีที่คุณผู้ชมให้ความสนใจ
ตำรวจเปิดเผยว่ามีผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่าถูกอดีตรองหัวหน้าพรรคการเมืองดังเนี่ย
ล่วงละเมิดแล้วสี่นะฮะณตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งนะสี่นะครับ
ว่าคดีนี้เนี่ยโทษจำคุกเกินสามปีถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวออกหมายจับได้เลย
ขณะที่ทนายตั้มเอาภาพที่เขาเรียกกันว่าห้องเชือดมาเปิดเผย
เป็นภาพห้องนอนนี่ฮะนี่ฮะ ที่อ้างว่าเป็นห้องที่รองหัวหน้าพักนั้นน่ะ
มักจะหลอกจะล่อผู้หญิงนะครับมาล่วงละเมิดที่นี่
มีข้อความระบุว่าเป็นห้องที่รองหัวหน้าพัก
มักจะหลอกนะฮะผู้หญิงว่าเป็นที่ทำงานห้องทำงานสำนักงาน
เหยื่อคนไหนหลงเชื่อยอมขึ้นมารองหัวหน้าพักก็จะล็อกประตู
แล้วใช้กำลังปลุกปล้ำข่มขืนแล้วมักจะขู่เหยื่อต่อว่า
ถ้าแจ้งความครอบครัวของคุณจะเดือดร้อนนะเพราะพ่อของเขานั้นใหญ่มาก
บางคนนะครับคุณผู้ชมฮะต้องยอมถูกข่มเหงอยู่เป็นปี
บางคนเนี่ยนะครับเป็นแผลในใจป่วยซึมเศร้านะฮะ
บางคนมีสตุ้งสตางค์หน่อยหนีไปต่างประเทศ
ต้องขอบคุณและส่งกำลังใจให้เหยื่อทุกคนที่กล้าออกมาเปิดเผยข้อมูลด้วยความกล้าหาร
นอกจากนี้ทนายตั้มยังโพสต์ว่าตำรวจทำอะไรกันอยู่
ผู้เสียหายแจ้งความตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายนสอบทั้งผู้เสียหาย
ทั้งแม่ผู้เสียหายทั้งพยานแล้วก็ไปรวบรวมกล้องวงจรปิดมาหมดแล้ว
ตอนนี้เหยื่อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยถ้าผู้ต้องหาหนีออกนอกประเทศไปก่อน
จะทำอย่างไรอย่าให้สังคมติฉินนินทาว่าไม่กล้าออกหมายจับไฮโซ
ส่วนความคืบหน้าของคดีครับพลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์นะครับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านดูแลงานสอบสวนนะนะ
ไปประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับแล้วท่านก็เปิดเผยบอกว่า
คดีนี้ถือว่ามีอัตราโทษจำคุกเกินกว่าสามปีตำรวจสามารถขอสารออกหมายจับได้เลย
ไม่ต้องออกหมายเรียก ขณะนี้นะครับมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วสี่ราย
รายแรกนะครับเป็นผู้เสียหายเป็นนักศึกษาอายุสิบแปดปี
เธอไปร้องเรียนกับทนายตั้มจนเป็นต้นเรื่องของเรื่องนี้แหละ
หลังจากถูกลวนลามแล้วหลอกว่าจะพามาคุยเรื่องงานจะสอนเล่นหุ้น
แต่กลับพูดคุยเรื่องลามกอนาจารย์แล้วก็ลวนลามหอมกอดจูบจับก้น
โดยเธอไม่สมยอมฮะรายที่สองเป็นภรรยาของไฮโซดัง
แจ้งความในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเลยนะครับเหตุเกิดเมื่อต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คือเธอถูกหลอกให้ขึ้นคอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิทย์นะฮะแล้วก็ลงมือข่มขืน
เธอขัดขืนไม่ไหวสู้แรงไม่ไหวนะครับรายที่สามเป็นผู้เสียหายผู้หญิงอายุสามสิบสามปี
เป็นอดีตทีมหาเสียงของพักการเมืองดังเหตุเกิดที่จังหวัดเพชรชบุรีครับ
เมื่อปีสองพันร้อยหกสิบสามระหว่างเธอเนี่ยเอาของไปเก็บที่ท้ายรถ
รองหัวหน้าพักการเมืองดังคนนี้มาที่ด้านหลังแล้วทำอะไร นะฮะ
บีบหน้าอกจับก้นล้วงของสงวนซึ่งเธอเนี่ยร้องทุกข์แล้วที่สภ.เมืองเพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรีครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเมื่อบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะฮะ
สองชั่วโมงที่ผ่านมานี้มีผู้เสียหายรายที่สี่ครับอายุสิบแปดปี
มาแจ้งความทั้งชุดนักศึกษาเลย แล้วเล่าบอกว่า เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้
เธอนะฮะ ได้ ทักหาอดีตรองหัวหน้าพักมาเป็นวิทยากร
หลังจากจบงานอดีตรองหัวหน้าพักคนนี้ ทักไลน์มาอย่างต่อเนื่อง
มากินข้าวไหมชวนกินข้าวที่ร้านอาหารซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด
ขยันขยอให้ดื่มวายจับแขนจับหน้าจับมือที่กลางร้านอาหารนี่แหละ
บอกท่าไม่ดีแล้วโทรเพื่อนนะโทรหาเพื่อนนะครับ
ให้ฟังเสียงนะเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้เธอลองฟังดูนะ
แล้วก็ให้มารอรับหน่อย วันนี้นะครับตัดสินใจมาแจ้งความแล้วที่สอนอลุมพินีฮะ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนสนลุมพินีอยู่ระหว่างการสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐาน
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แต่เจ้าหน้าที่มีทั้งพยานบุคคลวัตถุพยานยืนยันจะทำคดีนี้ตรงไปตรงมา
นำเรียนก่อนนะครับว่าโดยข้อกฎหมายเนี่ยในคดีที่มีอัตราโทษจำคุกเกินสามปีเนี่ยนะครับ
เกินกว่าสามปีนะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
มีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ หากเห็นว่ามีพยานหลักฐานเนี่ย
สามารถจะเพียงพอที่จะ กล่าวหานะครับผู้ถูกกล่าวหาได้ว่าเป็นผู้กระทำความผิด
ตามที่มีผู้เสียหายหรือผู้เก่าหามาแจ้งความร้องทุกข์นะครับ เราก็ต้องนำพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ไปแสดงต่อสารเพื่อขออนุมัติออกหมายจับนะครับ
ตำรวจก็ทำตามขั้นตอนตามปกตินะครับอย่างที่ผมเรียนว่าก็ทำตามปกติ
ทุกคดีเราทำอย่างไรคดีนี้ก็ทำอย่างนั้นนะฮะก็ยืนยันให้ความมั่นใจนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับเหยื่อในคดีนี้คดีอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองดังล่วงละเมิดเนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยนะทั้งที่แจ้งความและไม่ได้มาแจ้งความ
ตอนนี้เนี่ยจากคำบอกเล่าของทนายตั้มมีมากกว่าสิบรายแล้วครับคุณผู้ชมครับ
มีมากกว่าสิบรายแล้วครับส่วนนักแสดงที่ตกเป็นเหยื่อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างปรึกษาครอบครัว จะแจ้งความหรือไม่แจ้งความดี
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่หนึ่งในผู้เสียหายคนหนึ่งออกมาเปิดตัว นี่แหละฮะ
นะคะว่าเธอเป็นผู้เสียหายเนี่ยคนก็จับตาดูแล้วก็ให้ความสนใจกับคดีนี้มากนะคะ
เธอเป็นคนใกล้ชิดของไฮโซนัทหรือว่านายธนัทธนากิจอำนวยนักเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะ
เธอออกมาเปิดใจวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
ว่าสาเหตุที่มาเปิดตัวแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตรองหัวหน้าพักการเมือง
เธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความทรงจำที่เลวร้ายในชีวิต
และพฤติกรรมของชายคนนี้ถือเป็นเรื่องไม่ปกติค่ะ
แล้วเธอก็เล่าถึงเหตุการณ์นี้ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า
มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อย
พบผู้ชายคนนี้ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง
แล้วก็เข้ามาทักทายก็ยอมรับว่าเป็นคนที่มีบุคลิกน่าเชื่อถือ
เพราะจากความสามารถนะคะหลังจากนั้นก็มีการขอเบอร์และแลกไลน์กัน
ในวันเกิดเหตุผู้ชายคนนั้นนัดเจอกับเธอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท
ชักชวนให้ไปที่สำนักงานซึ่งอยู่ใกล้กับคอนโดมิเนียมใกล้ๆกับร้านอาหาร แต่พอไปถึงก็ล็อกประตูแล้วใช้กำลังข่มเหงจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเธอ
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ผู้ที่เกี่ยวข้องที่รับรู้การกระทำทุกอย่าง แต่ยังปล่อยให้เขาออกมาดำเนินชีวิตในสังคม
โดยที่ไม่รู้เลยว่าในหนึ่งวันนั้นจะไปหลอกใครบ้าง เขาต้อง อยู่ในเรื่องแบบนี้เป็นปกติหรือ
คือตอนที่แอนได้ยินข่าวเรื่องนี้ที่ยังไม่ได้เห็นหน้าเนี่ย
บอกตรงว่าไม่สนใจเลยเพราะว่าไม่แปลกใจที่มีนักการเมืองพฤติกรรมมีมีพฤติกรรมแบบนี้
เชื่อว่าทุกคนก็ไม่แปลกใจแอนก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดขนาดคนที่เคยโดน
แล้วยังไม่แปลกใจในพฤติกรรมแบบนี้อะ เรื่องนี้ยังไงมันก็ต้องถูกพับไปในอีกหนึ่งเดือนสองเดือน
เขาก็คงไปทำอย่างอื่น อาจจะไม่ได้ทำการเมืองอาจจะเป็นเกี่ยวกับ การลงทุนหรืออะไรสักอย่าง
แล้วเขาก็ยังทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนี่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วค่ะ
นี่คือสิ่งที่เธอเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
ขณะที่ไฮโซลูกนัดเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้รับรู้ตั้งแต่ตอนพบกันแรก
ซึ่งก็พร้อมตนเองก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ยืนยันว่าที่ออกมาวันนี้ไม่ได้ต้องการทำลายใครและไม่ต้องโยงถึงประเด็นการเมืองค่ะ
ผู้เสียหายแต่ละคนเนี่ย ที่ไปแจ้งความเมื่อวานเนี่ยไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน
ไม่เคยมีใครได้มีโอกาสคุยกันมาก่อน แต่ทุกคนสามารถบรรยายลักษณะคอนโดที่สุขุมวิทซอยสามได้ตรงเหมือนกันเป๊ะ
ไม่มีความคิดสร้างสรรค์จะเปลี่ยนวิธีเลย ทุกคนโดนวิธีซ้ำๆเหมือนกัน
ทุกคนโดนทักไปจีบด้วย keyword เหมือนกัน แล้วสิ่ง สิ่งสิ่งสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้ถูกดำเนินการมาตลอด ยี่สิบ ปี แล้วเริ่มต้นด้วยประโยคเหมือนที่แอนนา บอก
เพราะว่าหลักฐานแรกเนี่ยสิบเก้าปียี่สิบปีหลักฐานแรกที่เราเห็นย้อนกลับไปไกลที่สุด

นี่คือสิ่งที่ไฮโซนัทแล้วก็คนใกล้ชิดออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลค่ะคุณผู้ชมที่ทีมข่าวของเราได้รับมา
เป็นแชทเฟซบุ๊คที่นักการเมืองรายนี้ส่งข้อความหาผู้หญิงไฮโซคนหนึ่ง
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้น
เนื้อหาโดยคร่าวก็คือเป็นการไปแนะนำตัวว่าเป็นใคร
นะคะแล้วก็เคยเจอกันที่ไหนแต่ผู้หญิงที่คุยด้วยเขาบอกเขาจำไม่ได้
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าก็เป็นเรื่องปกติที่จะจำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าต้องเจอคนเยอะนะคะ
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนหลังเนี่ยมีการขอเบอร์โทรศัพท์มือถือ
ขอเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ชวนไปเที่ยวผับด้วยกัน
แล้วผู้หญิงเนี่ยก็พยายามบ่ายเบี่ยงแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ตื้อชวนคุย
และที่สำคัญก็คือฝ่ายหญิงในตอนนั้นเนี่ยอายุแค่ สิบเจ็ด ปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นเยาวชนอยู่
ขณะที่ฝ่ายชายในตอนนั้นเนี่ยนะคะอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
กรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ครับยืนยันจุดยืนของพรรคไม่ปกป้องคนผิดและต่อต้านการคุกคามทางเพศครับ
นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงข้อกล่าวหาคดีคุกคามทางเพศที่เกิดขึ้นว่า
พรรคประชาธิปัตย์เข้าใจในความรู้สึกทั้งของผู้เสียหายและสังคม ทั้งนี้พรรคสนับสนุนให้ผู้เสียหายจากการถูกคุกคามหรือล่วงละเมิดดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และขอให้ตำรวจเร่งรัดดำเนินการเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมได้เดินหน้าโดยเร็ว
อีกทั้งขอยืนยันว่าพรรคจะไม่แทรกแซงหรือดำเนินการใดที่เป็นการปกป้องคนผิดอย่างแน่นอน
โดยพรรคยังคงยึดมั่น ในจุดยืนเรื่องการต่อต้านการคุกคามล่วงละเมิดทางเพศความรุนแรงในครอบครัวการเลือกปฏิบัติ
และพร้อมรับฟังข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอจากประชาชน
อีกทั้ง ทีมนักการเมืองหญิงที่ได้ทำงานร่วมกับภาคประชาสังคมอย่างเข้มแข็ง
นะอย่างยาวนานให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายในทุกกรณีโดยเฉพาะด้านกฎหมาย
เพื่อร่วมกันเป็นกลไกในการยุติปัญหาสังคมดังกล่าวครับ